หรือว่าความเจ็บความเจ็บความชำ

ฉันพอได้ยิ้มมุมปากซ้ายยกขึ้นมานิดนึง

ดิฉันตามรอยแม่ฮายมาเบา

ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคะ

เพราะว่านี่งวดล่าสุดเนี่ยเลขสวยอยู่เหมือนกัน
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้า ไปดูซิคน บันเทิง เนี่ย ใครเขา ถูกกันบ้างหรือเปล่านะ คะ เจ็ดแปดเก้าไม่เคยเกิดขึ้นมา ก่อนโอ้ ค่ะ
นี่เลยเช่นเดียวกับลูกสาวพญานาคธัญญาลาล่าอาสยาม
คนนี้บอกเลยว่าสุดปังจริงค่ะ
คือพวกเราสามคนเนี่ยเล่าข่าวเรื่องราวตัวเลขของพวกเธอมาโดยตลอด

เมื่อวานนี้ค่ะเพิ่งเล่าว่าสาวลาล่าเนี่ยเธอพาน้องสุดปัง
สุดปังเนี่ยไม่ใช่ชื่อคนนะจ๊ะเป็นชื่อรถยนต์
ค่ะพาน้องสุดปังไปเปลี่ยนป้ายนะคันนี้เลย
ป้ายป้ายแดงรอเรือห้าเก้าหกหนึ่งมาเป็นป้ายขาวค่ะ
แล้วคุณผู้ชมดูสังเกตนะจ๊ะนี่ป้ายขาวเนี่ยมันมีเลขสี่
คุ้นไหมล่ะคุ้นไหม

แล้วดูชุดของสาวลาล่านะแหมบอกเลยว่ามันเขียวเหนียวซับจริงๆ
คุณผู้ชมจำได้ไหมที่เราเล่าไปว่าสาวลูลูนะ
เขาพาสาวลาล่าเนี่ยเดินทางไปทำบุญกระถิ่นที่จังหวัดพัทธลุงเมื่อสัปดาห์ก่อน

แสนสามหมื่นสองร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไง สองตัวลอตเตอรี่งวดล่าสองร้อยหกสิบสี่อะ ตรงเป๊ะเลยทำไมมันตรงเป๊ะขนาดนั้น
นางโพสต์เอาไว้ด้วยไงประเด็นนะ
แล้วก็เรายินดีกับทุกคนด้วย
งวดหน้ายังมีเสมอสู้ไม่สู้พวกเรา สู้
เรายังมีพระเอกลิเกหน้าหวานด้วย
มางวดนี้เข้าท่าเฮ้ยเข้าที

นั่นแหละคุณผู้ชมค่ะจวดเลยจ้ะ
ถูกจากกองสลากพัดค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัว เจ็ดสองสอง สิบหกใบ อืม

จุกโอ้เป็นแสนเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ครึ่งแสนหกถึงเจ็ดหมื่นทีเดียว
เออซึ่งนี่นะคะไม่ใช่งวดแรกที่น้องเนี่ยถูกนะ
ถ้านับเนี่ยมันก็เป็นงวดนี้งวดที่สามติดต่อกันแล้ว
เรียกว่าปังรับวันเกิดนะคุณผู้ชมค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าเลยในวันที่สิบเก้าธันวาคมค่ะ

แบงค์เนี่ยยังบอกอีกด้วยนะว่าถึงจะถูกสามงวดติด
แต่ว่าผมยังรอรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งอยู่นะครับ
เหมือนเชอรี่เลยซื้อรางวัลอื่นผ่อนไปก่อน

เมื่องานนี้ค่ะทางน้องแบงค์ส่งคลิปมาให้น้องเบ้นของเราด้วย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

คนนี้บอกเลยว่ารับทรัพย์แบบจุกๆไปต่อเลยดีกว่าพี่อ๋อมสกาวใจ เมื่อวานนี้บอกเลย ว่าปังแล้วปังอีกนะคะเพราะว่าถูกรางวัลที่สี่เนี่ยทั้งหมดสิบห้าใบจากกองสลากพลัดอีกแล้ว ได้เงินจุกๆหกแสนบาทค่ะ ยังไม่หมดนะยังมีเลขสองตัวลอตเตอรี่หกสี่อีกสิบใบด้วยซื้อจาก แม่ค้าขายลอตเตอรี่อีกห้าใบนั่นแหละจ้ะ เค่ะเออ แม่อ๋อมค่ะอืม ว้าวว้าว ค่ะ อืมลขหน้าสามตัวอีกห้ารับ ทรัพย์เจ็ดหลักไปเลย
จาวบนเทิงไทยรัฐต้องดูทุกวันเพราะเรามีเลขมาให้ทุกวันมีเลขอะไรก็บอกแฟนตลอดนะเราก็ดูเราก็ตามนะจะบอกเลยคุณพี่อ๋อมเนี่ยฉันได้โชคมานิดหน่อยมะวานถูก๒ตัวล็อตเตอรี่ได้มา๒๐๐๐บาทแต่อย่าหาถามว่าเกี่ยวข้อกลับซื้อไปเท่าไร